ชาวบ้านเนี่ยเขาจะพากันอพยพแล้วก็นำเสบียงอาหารเนี่ยออกมารวมตัวกัน
ออกมานั่งเล่นกันตามทุ่งนาแต่มันคือการละเล่นและประเพณีอะไรไปดูค่ะ
พากันขนเสบียงออกมาคุณเห็นไหม อะไร ไม่ใช่เฮ้ยผมรู้แล้ว มีหนังกลางแปลงตรงนี้แน่เลย
ไม่ใช่เหรอ เขาขนเสบียงเข้าของเครื่องใช้ออกมายังไม่ได้มี
แต่นี่คือประเพณีแตกบ้านแตกบ้านไม่ใช่บ้านแตกนะจ๊ะ

ประเพณีแตกบ้านคือการอบพยพชั่วคราวตามประเพณีความเชื่อ
ซึ่งเป็นพิธีพรามในอดีตนะคะจะไม่มีพิธีสงฆ์เกี่ยวข้องนะคะ
แต่ว่าปัจจุบันเขานิยมนิมนต์พระสงฆ์ไปฉันพระทหารเพล

ซึ่งก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตแล้วคุณ
ส่วนสาเหตุที่จัดประเพณีคือประเพณีนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าปีไหนวันขึ้นแรมหนึ่งค่ำ
หรือขึ้นแรมห้าค่ำเดือนห้าตรงกับวันอังคารในปีนั้นนะ
ต้องมีการแตกบ้านแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าโดยชาวบ้านเนี่ยเขาจะเชื่อกันว่าวันนั้นคือวันแข็ง
หรือวันร้อนหรือวันอุบาท
วันไม่ดี อะ หรือ วันโลกาวินาศ
วันอวะมงคล

วันไม่เป็นสิริมงคลต่างก็ว่ากันไป
คือเวลาจะทำการสิ่งใดก็จะถือว่าวันนั้นทำแล้วไม่ดีไม่งาม
ไม่เป็นมงคลเขาก็เลยต้องจัดพิธีการ พิธีแตกบ้านขึ้นมา
ชาวบ้านจะได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นชั่วคราว

ก็คือเหมือนไปรวมตัวกันที่ทุ่งนาแบบนี้
เพื่อแก้เคล็ดให้อยู่เย็นเป็นสุข
บางคนเอ๊ะค่ำแล้วยังไม่เข้าบ้าน
แสดงว่าไปบ้านเพื่อน
อันนั้นคุณอันนั้นคุณแล้วนะคะ
ยังไงขอบคุณภาพนี้จากติ๊กต๊อกด้วยนะคะ
เออเอาก็พากันเข้าบ้านให้ครบนะ

แกล้งอุ๊ยพอดีว่าไปพิธีมา